อีกเรื่องนี้โอ้โหอันนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้
ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยสลดจริง
น้องวัยสิบเอ็ดขวบคนหนึ่ง โดนญาติห่างคือเป็นตาเลี้ยงนะ
เป็นตาเลี้ยงคือไม่ใช่คุณตาแท้นะข่มขืนมานานสามปี
คุณยายแท้ของเด็กพอรู้เรื่องเข้าทนไม่ไหวครับ
มาร้องกับสื่อมวลชนเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดครับ
คุณยายแท้ของเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
มาร้องกับนักข่าวว่าหลานยายโดนตาเลี้ยง
ซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงของแม่เลี้ยงอีกทีนึงคมคืนมาสามปี
โอ้โห ยายแท้ๆก็เลยประสานทั้งในอำเภอ
นี่คนซ้ายในอำเภอนักสังคมสงเคราะห์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด
รวมไปถึงตำรวจไปให้ความช่วยเหลือน้องเขาเลยครับ
พอหน่วยงานทั้งหมดที่ว่ามาไปถึงก็เจอกับคุณยายของเด็กเลย
แล้วก็ตัวเด็กด้วยก็พาไปชี้จุดที่ตาเลี้ยงคนนั้นเนี่ย
ข่มขืนน้องเขาครับนี่จุดนี้เลยชี้เลย
ครับห้องน้ำห้องนี้แหละเป็นห้องน้ำในบ้าน
นี่จุดเกิดเหตุ ใช่แล้วครับแล้วเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะพี่ปุ้ย
ค่ะ น้องผู้หญิงเล่าให้ฟังว่าประมาณปีหกสามครับ
พ่อแท้ๆของเธอ พาเธอไปเที่ยวบ้านแม่เลี้ยงอยู่อีกอำเภอหนึ่ง อื
ไปเจอกับตาเลี้ยงอ้าวตาเลี้ยงเป็นใคร ตาเลี้ยงคือ
พ่อเลี้ยงของแม่เลี้ยงอีกทีหนึ่งมันอาจจะซับซ้อนหน่อยนะ คุณผู้ชมฮะ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
แล้วพ่อเลี้ยงของแม่เลี้ยงคนนั้นก็คือมีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงของน้อง
อายุห้าสิบห้าปี ตาเลี้ยงมาหาน้องเข้าถึงที่บ้านครับ
ตอนนั้นเธออยู่ที่บ้านคนเดียวด้วยตาเลี้ยงออกอุบายว่า
หนูเอ้ย เอาผ้าเช็ดตัวมาให้ตาหน่อย เอามาให้ในห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำที่ชี้จุดเมื่อสักครู่เลย หลังจากนั้นตาเลี้ยงบังคับขืนใจ
น้องเขาจนสำเร็จความไคร้ครับ ขู่เด็กด้วยนะ
หนูถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะเดี๋ยวตาจะฆ่าให้หมดเลย
ทั้งตาแท้ๆทั้งยายแท้ๆของหนูเนี่ยเดี๋ยว ตาจะฆ่าให้หมดเลย ค่ะ
น้องเขากลัวสิครับไม่กล้าบอกใครเลย ด้วยความเด็กฮะ ด้วยความเด็กอะ
ทนมาแบบนี้ถูกกระทำเรื่อยมาจนสามปีผ่านไป
พฤติการของตาเลี้ยงก็คือก่อนที่ตาเลี้ยงจะมาหาน้องเขาเนี่ย
เลี้ยงจะทักเฟซบุ๊กมาถามเด็กก่อนทุกครั้งว่า หนูอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า
ถ้าตอบว่าอยู่คนเดียวเนี่ยตาเลี้ยงก็จะมาละ
ขนาดว่าขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามอำเภอเลยนะ แล้วก็ยังบังคับให้เด็กเขาอะ
เรียกตนเองว่าผัวด้วยอะ เนี่ยคือแชทใน เฟซบุ๊ก ที่ตาเลี้ยงคุยกับน้องเขาครับ เฮ้ย
บอกให้น้องเขาเรียกตาเลี้ยงว่าผัวเรื่องนี้มันมาแดงตอนไหน
ต้นปีที่ผ่านมาครับ ตาเลี้ยงเนี่ยไปทำงานที่กรุงเทพก็เลยไปหาน้องไม่ได้
ครั้งสุดท้ายที่มาหาน้องเขาคือสามเดือนที่แล้วแต่ก็ยังโทรหาน้องเขาบ่อยมากเลยนะ
จนน้องเขาจริงน้องเขามีแฟนนะแฟนน้องเขาผิดสังเกตครับเอ๊ะใครเนี่ย
โทรหาบ่อยจังเลยสุดท้ายน้องสารภาพกับแฟนว่า
เป็นตาเลี้ยงของเธอเองที่ทักมาในเฟซบุ๊ก
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ลงใน เฟซบุ๊ค ครับเด็กก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับยายแท้ๆฟัง
อืมยายของเด็กเนี่ยบอกว่าพอรู้ทั้งหมดโอ้โหยายช็อกเลยตาเลี้ยงคนนี้เนี่ย
จริงตัวยายเองไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะไม่รู้เหมือนกันว่า
แอบมาข่มขืนหลานสาวแท้ของตนเองถึงสามปีครับ
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจ ก็พาตัวยายและหลานสาวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือต่อไปครับส่วนตาเลี้ยงคุณผู้ชมฮะตอนนี้
เราต้องบอกว่าเรายังได้ฟังความจากฝั่งของน้องผู้เสียหายกับยายแท้ๆนะ
ยังไม่ได้ฟังความจากฝั่งตาเลี้ยงก็รออยู่เหมือนกันถ้าอยากจะชี้แจงเรียนเชิญนะครับ